ยังอยู่ที่สุโขทัยครับก็พยายามจะไปหาร่องรอยเพิ่มเติม
เกี่ยวกับเรื่องของขุมทองโกโบริทหารญี่ปุ่นสมัยสงครามโลก
ครั้งที่สองที่ว่ากันว่าสิบสี่ตันเนี่ยเอามาฝังไว้บนภูเขาที่นี่อืม
นะฮะคุณนฤทธิ์ขึ้นไปวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ไปกับนายช่างโยธาชำนาญการอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยนะครับอ่า
ซึ่งบอกว่าขุมทรัพย์ทองคำเนี่ยอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้
แต่ว่าทหารญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกเอาขนมาทางรถไฟเนี่ย
ขึ้นไปบนยอดเขาพระบาทใหญ่นะครับมีชาวบ้านนำทางด้วยนะฮะ
อ่ามีแผ่น ก้อนหินหลากหลายขนาดไปเจอวางเรียงซ้อนกันอยู่นะฮะ
สภาพเก่าแก่มากนะฮะแล้วก็มีพวกเศษซากฐานของวัดเนี่ย

คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ด้านบนสุดของยอดเขาพระบาทใหญ่นะครับ
ซึ่งที่นี่เคยถูกสร้างเป็นวัดมาก่อนในสมัยโบราณนะครับอยู่ห่างจากถ้ำที่คุณลุงเกลี้ยงบอกประมาณสองกิโลเมตรได้นะครับ
จากการลงพื้นที่สำรวจของทีมข่าวนะครับพบว่าลักษณะหินที่พบภายในวัดแห่งนี้นะครับ
มีลักษณะที่คล้ายกับหินที่พบภายในถ้ำพอสมควรเลยครับ คุณผู้ชมคะพรานกบค่ะ
อายุสี่สิบปีเป็นปราศท้องถิ่นนะคะนายนรงชัยโตอิน
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราเกี่ยวกับหินที่นำไปสร้างวัดนะคะ
ก็เป็นหินที่ไม่แน่ใจว่าเป็นหินชนิดเดียวกันกับที่เจอในถ้ำหรือไม่
แต่ก็เป็นลักษณะเราเปรียบเทียบให้ดูแบบนี้นะคะเดี๋ยวฟังเสียงพรานกบค่ะ
เราไม่สามารถยืนยันได้ว่าหินนะครับชนิดที่อยู่ในถ้ำนะครับ
ที่เขาลือว่าเป็นถ้ำทองเนี่ยกับหินที่มาสร้างวัดเขาพระบาทใหญ่เนี่ย
เป็นแหล่งหินมาจากที่เดียวกันแต่เป็นหินชนิดเดียวกันแน่แต่คนละ
อาจจะเป็นคนละที่ก็ได้กลุ่มทองที่คุมทรัพย์ญี่ปุ่นที่เขาล่ำลือกันนะครับ
คุมท้องเนี่ยมันมีตั้งหลายที่ ที่อุตรดิตถ์ก็มีกำแพงเพชรก็มี
ที่อื่นอื่นก็มีเหมือนกันนะครับแต่มันเป็นเรื่องเล่าเป็นตำนานที่เล่าจาก
บรรพรุษสู่ลูกหลานเท่านั้นเอง พรานกบก็เลยบอกว่าถ้ำนี้นะคะ
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่คนไปขุดหาต่อพระร่วง เพราะว่าบางหลุมเนี่ย ครับ
เจาะจนเหมือนกับเป็นถ้ำขนาดย่อมย่อมอืมก็จะมีเม็ดแร่เข้าตอกพระร่วง
ลักษณะเป็นก้อนหินทรงสี่เหลี่ยมลูกเต๋าลักษณะแบบนี้ค่ะ
ข้าวตอกพระร่วงอะนะคะขนาดสักประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตร
ติดอยู่กับเนื้อหินดินดานที่หน้าผานี่ค่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าสมัยนั้น
ชาวบ้านมาขุดหงขุดหิน จากภูเขาตรงนั้นไป ก็อาจจะเป็นไปได้ก็ได้ นะฮะ อืม เป็นไปได้ นะ คะ